เกิดเหตุระทึกขึ้นภายในศาลของรัฐมิชิแกน
ขณะที่ผู้ต้องหากำลังถูกควบคุมตัว
ตรงเข้าไปแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่
ทำให้เกิดการยิงต่อสู้กัน
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รองนายอำเภอผู้ช่วยในอำเภอ
นายอำเภอเมืองเบอร์ดินเคาน์ตี้เบอร์เรนเคาน์ตี้นะคะในรัฐมิชิแกนเปิดเผยว่า
ผู้ต้องหารายหนึ่งที่กำลังจะถูกนำตัวออกจากศาลในเซนต์โจเซฟทางตะวันตกของรัฐ
คุมขังที่เรือนจำได้ก่อเหตุแย่งชิงปืนจากเจ้าหน้าที่
และยิงผู้ช่วยนายอำเภอเสียชีวิตไปสองคนบาดเจ็บไปหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณชั้นสามของอาคารศาล
ในขณะที่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอุกอาจครั้งนี้ถูกวิสามัญฆาตกรรมค่ะ
ขณะเกิดเหตุได้มีการปิดล้อมทางเข้าออกบริเวณของศาลเบอเรียนเคาน์ตี้
และอาคารอื่นซึ่งตั้งอยู่ใกล้เคียง
ด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกรมราชธรรมรัฐมิชิแกน
เปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ว่าขณะนี้ได้มีการตรวจสอบ
ว่าเจ้าหน้าที่คนอื่นของกรมราชธรรมปลอดภัยดีค่ะ